บอกว่าครั้งนี้การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
หลายท่านอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้ยาก

เลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์ออกท้ายนะฮะ
หลายคนจะไม่ค่อยซื้อเลขเบิ้ลแบบนี้

แต่ว่าก็มีคนถูกขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

แต่ว่าไปดูคนถูกในจังหวัดต่างก่อนนะครับ

ไปดูกันไปที่สกลนครกันก่อนนะครับ

เพราะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลหกล้านบาท

ผู้โชคดีคือคุณจิตรดากิติเมธาวงอายุ หกสิบเอ็ด ปี
โดยญาติของคุณพี่จิรดาบอกว่า

คุณพี่จิตรดาฝันว่าถูกหวยใต้ดินสามตัวเลขตรงๆเลยแปดร้อยบาท

ถ้าไปซื้อหวยใต้ดินก็ผิดกฎหมายนะ

ก็เลยเอาความฝันว่าถูกหวยใต้ดินแปดศูนย์ศูนย์เนี่ย
ตระเวนหาซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขดังกล่าว

หลังจากมีการประกาศผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่มีการถ่ายท่อสดทางไทยรัฐทีวีเมื่อวาน

ก็ได้หยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาตรวจ
พบว่ามีอยู่หนึ่งใบที่มีเลขตรงกันกับรางวัลที่หนึ่งพอดิบพอดี
โอ้โหพอเห็นเลขนี้พอเห็นได้ฟังแบบนี้

เพื่อไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลาก
รีบมาเลยทีเดียวเชียว
เมื่อวานก็เหมือนคนที่สงขลาหาดใหญ่ที่เขาเป็นสักกีพยานนี่แหละ
โอ้โหเสียงดังเฮกันมาเลยเวลาออกเลขท้ายแปดศูนย์ศูนย์เนี่ยนะ นะครับ

ชาวอีสานเฮ่งคือกันหมานคือกันอุบลบ้านเดียวกับดิฉันเลยนะคะ
คุณปรเมฆสุธรรมเราอายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นนะคะเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
แต่ว่าเขาไปถูกที่อุบลราชธานีเพราะว่าไปทำอาชีพนะคะ
เป็นขายรองเท้ามือสองที่ตลาดนัดในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานี
บอกว่าเลขเนี่ยออกมาศูนย์ศูนย์ก็หาซื้อลอตเตอรี่นะคะ
ซื้อใบเดียวด้วยหลังหวยออกก็ดีใจ
ค่ะ ตรวจแล้วก็ดีใจเขาบอกถึงกับเข่าอ่อนเลยนะ โอ้โฮ
เขาซุดเลยนะ ซุดเลยนะซุดลงไปรับรางวัลนะคะพบ
ว่าลอตเตอรี่ของตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งก็เหมือนกันเลย
แจ้งตำรวจก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

บอกว่ากลับไปจะไปทำบุญที่บ้านเกิดนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ

ใช่ค่ะก็ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง
ล้านบาทเหมือนกันเลยสามคนที่พูดไปรวมถึงคนนี้ด้วยนะคะ
โดยมีผู้ค้าสลากเดินไปขายถึงบ้าน

โชคมาถึงบ้านเลยนะคะคนนี้นะคะ
เลขที่ตั้งใจจะซื้อจริงๆก็คือ เก้า
เป็นเลขที่ชอบส่วนตัวแต่ว่าคนขายไม่มี
คนขายก็เลยยื่นแปดศูนย์ศูนย์ให้หนึ่งใบนะคะ

แค่คิดว่าชอบ เก้าศูนย์ศูนย์ แต่ อาร์ แปดศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะคะ
เมื่อนำมาตรวจรางวัลปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่ง

อันนี้เป็นคุณพี่ทองใสคำเสมออายุ หกสิบสี่ ปีดีใจด้วยนะฮะ

ผู้โชคดีคือนางสาวสังวานสุขสนิทอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ชาวบ้านจำปาทองตำบลต้นยวนนะครับ

จำนวนหนึ่งคู่ได้รับเงินไปหกล้านบาท
โดยนายวิสุทธิ์สภากำนันตำบลต้นยวน
พาไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สพพนม
นี่ดีใจกันทั้งครอบครัวนะฮะ
โดยนางสาวสังวัลบอกว่าก่อนหน้านี้ฝันเห็นรถยนต์ของนายวิสุทธิ์หลายครั้ง

ทราบว่าทะเบียนรถของกำนันก็คือ
รแปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
แล้วหนึ่งหายไปไหน ซื้อได้ แปดศูนย์ศูนย์ ก็เลยไปหาซื้อเออ แปดศูนย์ ก็หาได้อันนี้ไงคะ

ก็เลยถูกรางวัลด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ครอบครัวก็ดีใจกันใหญ่
ซึ่งเศรษฐีใหม่รายนี้เดิมเป็นชาวจังหวัดบุรีรำ
แต่ได้ย้ายไปอยู่ที่สุราชธานีนานกว่า ยี่สิบ ปี
มีครอบครัวยึดอาชีพกรีดยางและเปิดร้านตัดผมชายอยู่ในหมู่บ้าน
แต่ถ้าเป็นหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐคุณพี่หะไทยรัฐพวงเงินอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นแม่ม่ายลูกติดสองคนโชว์ลอตเตอรี่รางวัลที่๑
นี่สาวคนนี้สาวคนนี้
เธอทำงานร้านขายเครื่องสำอางที่สยาม
เล่าว่าตอนเช้าออกมาจากบ้านขับรถออกมา

ก็มีคุณลุงขี่จักรยานขายลอตเตอรี่มาเคาะกระจก

ใช่เธอก็เลยซื้อเป็นชุดนะครับ
ซื้อ แปดศูนย์ศูนย์ บอกว่าเพราะชอบเลข ศูนย์ศูนย์ อยู่แล้ว
ก็เลยหาซื้อปรากฏว่าถูก ยี่สิบสี่ ล้านดีใจ